ยังต้องกักตัวนะคุณภาคภูมิ ใช่ ค่ะ ใช่นะฮะเพราะ ว่า
ผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ยท่านติด
โควิดสิบเก้านะครับวันนี้
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้ก็ประชุมด้วยการ
Video conference มานะฮะ นี่นะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ต้องกักตัวทำงานอยู่ที่บ้าน
คือไปตรวจในรอบแรกมาแล้วล่ะครับคุณอนุทินเนี่ยคือไม่ติดเชื้อนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้ประชุมร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับก็ไล่ประชุมตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ
ประชุมผ่านระบบ video conference นะครับไปยังคณะกรรมการอำนวยการ
ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และศูนย์ ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์
และสาธารณสุข ส่วนนี้น่าจะเป็นภาพจากคอรมอด้วย นะฮะ นี่นะคะ ใช่ค่ะ คอนเฟอเรนซ์มา
ก็อยู่ที่บ้าน ก็เห็นท่านตัวใหญ่ดี ชัดดีค่ะชัดดีชัดดี